เริ่มต้นเกาะติดดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันหน่อยนะฮะ

วันนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพรรคก้าวไกล
แคนดิเดตนายกของพักว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่

เมื่อไม่กี่วันก่อนไปคุยกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมา
วันนี้เลยไปคุยกับทางฝั่งของแรงงานบ้าง

เกี่ยวกับเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำ
วันละสี่ร้อยห้าสิบบาทที่ก้าวไกลเขาหาเสียงเอาไว้

ฟังทางนายจ้างแล้วต้องมาฟังลูกจ้างด้วย

คือลูกจ้างเนี่ยความจริงเขาบอกเขาก็อยากได้นะ
วันละสี่ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยแต่กังวลว่านายจ้างจะไหวไหม เกิดเลิกจ้างขึ้นมา
ทำยังไงหรือค่าครองชีพมันแพงขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไง นี่คนที่มารอต้อนรับนะครับทุกผู้ชมครับ
บรรดาแรงงานนะฮะแล้วก็พนักงานแถวนั้นนะฮะ
ที่เทศบาลตะบนบางเสาทงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
นี่ฮะที่มารอคุณพิธานี่ด้านในนะฮะ
นี่ด้านในเห็นไหมมีพัดนะครับ
มีหน้ากากอนามัยมีทงด้วย
หลังจากนั้นคุณพิธาก็เดินทางมาถึงนะครับ
แล้วได้เข้าไปในห้องประชุมสำนักงานเทศบาลบางสาวทง
เพื่อพูดคุยกับกลุ่มแรงงานหลายองค์กร

กลุ่มปิโตเลียมกลุ่มอาหาร
ซึ่งเป็นตัวแทนของสภาแรงงานทั้งเอกชนแล้วก็วิสาหกิจนะครับ
รวมทั้งสิ้น สี่สิบห้า องค์กร สองร้อย กว่าคนนะฮะ
พอมาเจอกันก็มีการทักทายเลย
พี่น้องเอ้ยนี่ฮะแล้วก็เอ้ยตามกันมาเลย
แล้วก็ประชุมรับฟังปัญหาทางด้านแรงงานกันนะครับ
ซึ่งทางพักเก้าไกลยืนยันว่า
จะเข้ามาดูแลให้มีความเป็นธรรม

ได้รับการคุ้มครองตามสิทธิ์ที่พึงได้รับ
แล้วได้ค่าครองชีพสมดุลกับรายจ่ายด้วย
ที่สำคัญคือพักเก้าไกลเนี่ยบอกว่า
พักก้าวไกลมีกฎหมายอยู่สี่สิบห้าฉบับ
ที่ต้องการผลักดันเข้าสู่สภานะฮะ
หนึ่งในนั้นคือการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ
ให้เป็นวันละสี่ร้อยห้าสิบบาทต่อวัน
แล้วก็มีการพูดคุยสอบถามนโยบายด้านแรงงานกันนะฮะ
นี่บรรยากาศตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่ ประชุมคุยแลกเปลี่ยนหารือกันเสร็จเรียบร้อย
หัวหน้าพักเก้าไกลก็ออกมาด้านนอก

มารอต้อนรับส่งเสียงเชียร์กันนะครับ
คุณพิธาก็บอกกับผู้ที่มาให้การต้อนรับนะครับ

บอกว่าเรื่องค่าแรงเนี่ยต้องคุยให้ครบทั้งระบบ
ทั้งเรื่องการลดหย่อนภาษี
ซึ่งสามารถหักลดหย่อนภาษีได้ถึงสองเท่า
ภายในระยะเวลาสองปีแรก
แล้วยังคุยถึงเรื่องอุตสาหกรรมในพื้นที่สมุทรปราการ

แต่โรงงานต้องมีคุณภาพ
แล้วก็อยู่คู่ลูกหลานในอนาคตได้
รวมไปถึงสวัสดิการของพี่น้องชาวแรงงานทุกคนด้วย
เหรียญด้านค่าแรงอย่างเดียว แต่ไม่ได้คุยเรื่องแพ็กเกจที่ช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ไม่ว่าจะเป็นการลดภาษีนะครับจาก ยี่สิบเหลือ สิบห้า จาก สิบห้า หรือ สิบ ไม่ได้พูดกับเรื่องหวยใบเสร็จ ไม่ได้พูดกับ
เรื่องช่วยประกันสังคมในช่วงหกเดือนแรกไม่ได้ช่วยพูดคุยกันว่าถ้าเกิดมันมีผลกระทบจากค่าแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยจะสามารถหักภาษีได้สองเท่าในสองปีแรกเราเอาตัวเลขมาดู
ไม่ว่าจะเป็นการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจก็ดี

หรือผลิตภาพของพี่น้องแรงงานในช่วง เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาก็ดี
ตัวเลขที่เหมาะสมอยู่ที่ สี่ร้อยห้า
ทางก้าวไกลก็ยังยืนยันว่า สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อวันเนี่ย
เป็นตัวเลขที่เหมาะสมแล้วก็จะทำให้ได้
ถึงแม้ว่าผู้ประกอบการบางส่วนอาจจะมองว่า
ตัวเลขแบบนี้ผู้ประกอบการบางรายอาจจะไม่ไหว
และเราอาจจะแหมแพ้ประเทศเพื่อนบ้าน
ในเรื่องของการที่ดึงดูดนักลงทุนมาลงทุน
เพราะว่าค่าแรงสูงนักลงทุนก็อาจจะกระจายไปลงทุน
ในประเทศอื่นอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ก็มิวก็ต่อเนื่องจากพี่อุ๋ยเลยก็แล้วกันนะคะ
ก็คือคุณพิธาพูดคุยทำความเข้าใจกับกลุ่มผู้ใช้แรงงาน
ปิดห้องหารือกันออกมาด้านหน้าทางสำนักงานเทศบาลตำบลบางเสาทง
แล้วก็ขึ้นรถติดตั้งเครื่องขยายเสียง

สรุปแบบนี้นะคะคุณพิทายืนยันว่า
จะผลักดันค่าแรง สี่ร้อยห้าสิบ บาท

และประกันสังคมแรงงานนอกระบบ
ก็คือตามที่หาเสียงเอาไว้ก็ยืนยันเดินหน้า
แล้วก็พูดถึงการจัดการสิ่งแวดล้อมในโรงงาน

เพื่อให้สภาพแวดล้อมน่าอยู่และเป็นประโยชน์กับลูกหลาน

แม้จะมีแรงงานหรือโรงงานมากมาย
ทันทีที่ได้เป็นรัฐบาลจะเร่งจัดการปัญหาเหล่านี้ให้
ซึ่งแรงงานที่สนับสนุนคุณพิธาและพักเก้าไกลเนี่ยนะคะ
ก็มาให้กำลังใจส่งเสียงเชียร์เต็มลานด้านหน้า
เห็นใช่ไหมคะโบกทงสีส้ม
มีลูกโป่งสีส้ม

เขาไปขายกันนะคะมีพ่อค้าแม่ค้าเอาไปขายนะคะ

มีพัดเป็นหน้าคุณพิธาอะไรแบบนี้
ทุกอย่างจะเป็นสีส้มหมดเลยค่ะ

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศกันนิดนึงนะคะ

ก้าวไกลบอกว่าจะให้ลาคลอดได้หนึ่งร้อยแปดสิบวัน

วันนั้นสภาอุตสาหกรรมที่ไปหารือกัน
ก็มีการพูดคุยกันอยู่พอสมควร

อย่างที่บอกค่ะหลายอย่างมันต้องมาหารือร่วมกัน
ระหว่างในส่วนของผู้ประกอบการและผู้ใช้แรงงาน
คือมันก็ต้องหาจุดกึ่งกลางเหมือนกันนะคะ
อันนี้เป็นช่วงช่วงเวลาระหว่างนะฮะ ค่ะ
เพราะเดี๋ยวเนื้อหาสำคัญเนี่ยคือต้องโหวตนายกให้ผ่านตรงนั้นก่อน
แต่เขาก็เตรียมตัวไว้ก่อนนะในการพูดคุยกันไว้ก่อน

ท่านผู้ชมครับมันมีอยู่มุมหนึ่ง
วันนี้นักข่าวแม่ไปเห็นพอดี
ตอนที่ไปนี่เจอคุณพิธาแล้วยืนสัมภาษณ์พูดคุยกันอยู่นะฮะ
ที่ นิ้วนางข้างขวา สวมแหวนอยู่

ว่าเอ๊ะแหวนอะไรแหวนมั่นหรือเปล่า

ปกติต้องข้างซ้ายใช่ไหม

ข้างขวานะฮะนิ้วนางด้วยนะครับ
นักข่าวก็เลยแซวหน่อยวันนี้บอกเอ๊ะมันแหวนมั่นหรือเปล่า
วันนี้คุณพิทาก็ยิ้มยิ้มเขินบอกไม่ใช่แหวนมั่น
มันเป็นแหวนที่เป็นแหวนจากวัดที่ครอบครัวเคารพนับถือ
ก็เลยเอามาสวมใส่ไว้เพื่อความเป็นสิริมงคล

นอกจากนี้นะฮะ ยังมีหลายฝ่ายตาดีแอบสังเกต
เห็นคุณพิธาเนี่ยนี่เดี๋ยวนี้ทำไมชอบดึงกางเกง

ใช่คุณพิทาบอกมันหลวมอะน้ำหนักลดไปสี่กิโลอะ
ที่เคยซื้อมาใส่ไว้เนี่ยตอนนี้มันหลวมไปหมดแล้ว

คือเรื่องแหวนคนก็ไปเทียบเคียงกับคุณแอฟทักษะออนไงคะ
แหวนนิ้วนางข้างขวาเหมือนกัน
คือแหวนเนี่ยแบบแหวนไม่เหมือนกันแต่ใส่ข้างเดียวกัน